เป็นการฟ้อนรำแบบโบราณเพื่อเป็นการบวงสวงบางสิ่งบางอย่าง
ไปดูความสวยงามนี้พร้อมกันครับ
ถามว่า สวยไหมอะ ผมบอก ตรงๆว่า สวยนะ แต มันก็ แอบแฝงความ สยิม กึ๋ย แก่ การฟ้อน บวงสรวงอารัธนา เทวดาเก้าองค์ ซึ่งองค์ที่เป็น อาลักษณ์หลวง่ คือผีนาค หรือผีเงือก ผีนาคนิยม จึงเรียก
สยิวกิ้ว ก็แล้วแต่จะเรียก เอาแต่อย่างนี้ละกันคุณผู้ชมฮะ ฟ้อนงามๆสวยๆแบบนี้เขาเรียกว่าอะไร
เป็นการฟ้อนรำแบบชาวล้านนาจริงๆเลยนะ เขาเรียกว่าแบบนี้น้องใบตองคุณชิสา นี่ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งองค์ที่เป็นอารักษ์หลวงก็คือผีนาคหรือผีเงือก
และตำนานการฟ้อนย่านางเหลียวและเรื่องของผีนาคเนี่ย
เขาบอกว่าถูกบันทึกจารึกเอาไว้ครั้งสุดท้ายในสมัยรัชกาลที่หกนู่นแล้ว
อื มเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการรำแบบโบราณโบราณที่ หาดูได้ยากจริงๆ ค่ะ ค่ะ

ย่านางเหลียวนางรำเนี่ยนะฮะหรือว่านางฟ้อนจะต้องนุ่งสิ้นเอาไว้เชิงเพียงเข่าเล็กน้อย
แล้วก็มีผ้ารัดเอวสวมกำไรข้อเท้าทั้งสองข้างใส่ เขาเรียกว่าอะไร
ผ้า แถบการฟ้อน บวงสรวงอารักษ์เมือง เจียงไฮ้ เจ้า ซึ่งองค์ที่เป็น อารักษ์หลวง จอนหูจอนหูค่ะที่ใส่ข้างหูไงจอน หู

มันเป็น เครื่องประดับที่อยู่บน บน หูผีนาคและการทำพิธีขอ
ครอบหูอีกทีใช่ไหมเขาเรียกจอนหูเนอะ
แล้วก็สวมเล็บทุกนิ้วแล้วก็ใส่กำไรข้อมือข้อมือด้วย
เขาบอกจะฟ้อนตามจังหวะเพลงอย่างช้านะช้า
อันนี้คือเราเปย์ภาพให้ดูเร็วนะคะ
เพราะจริงจะช้านะครับไม่ได้เร็วลักษณะแบบนี้
เขาบอกว่าปัจจุบันการฟ้อนย่านางเหลียวเนี่ยหาดูได้ยากแล้ว
แล้วน้อยคนนะที่จะฟ้อนตามบันทึกในตำนานที่เขาเนี่ยได้มีการจดกันเอาไว้
เราก็เอามาให้ดูกันแบบนี้นะครับสวยงามเนาะ
เป็นแบบพิธีที่หายสาบศูนย์จากเชียงรายด้วยนะ
ช่วงนี้น่าจะมีคนทำออกมาเยอะลองดูกันไปนะคะเป็นเกร็ดข้อมูลความรู้เนาะ